การทำศัลยกรรมเนี่ยคุณผู้ชมก็เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่แหละ
ถ้าเกิดว่าออกมาดีออกมาสวยออกมาถูกใจ

แต่ข่าวที่เราจะเล่าให้ฟังด้านหลังต่อไปเนี่ยค่ะ
มันไม่ใช่แค่ทำออกมาสวยหรือไม่สวย

ดับคาเตียงและเกี่ยวข้องกับเบนเจอร์เพศยังไง
คนตายอายุยี่สิบห้าปีคุณผู้ชมดูค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะที่มาทำที่เนี่ย
ไม่ใช่การทำครั้งแรก
แต่เป็นการมาแก้แก้หมายความว่าจะต้องถอดของเก่าออกก่อน
แล้วรอให้แบบเหมือนกับข้างในแบบขูดพังผืดออกก่อน
ให้มันแห้งก่อนแล้วก็เสริมใหม่
แต่นี่ค่ะเห็นเป็นห่อศพขึ้นท้ายรถกู้ภัยกู้ชีพแล้ว
แม่กับแฟนของคนตายเนี่ยร้องไห้แทบใจจะขาดเลยค่ะ
ตอนที่กู้ภัยเนี่ยดูสินี่แม่นะ
กู้ภัยนำศพนางสาวสิริญญาเดชรักษาหรือว่านิวอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
แล้วเสียชีวิตอยู่บนเตียงเลย
เตียงทำศัลยกรรมของคลินิกเสริมความงามย่านรังสิตปทุมธานีนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ทีนี้คุยกับทางแฟนของผู้ตายหน่อยค่ะ
แฟนของผู้ตายเนี่ยคือคุณนภาพรอายุยี่สิบเก้าปี

เล่าให้ฟังบอกว่าแฟนสาวเนี่ยนะไปทำจมูกที่คลินิกอื่นมา

มันทะลุก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีหาข้อมูลค่ะ
หาข้อมูลว่าจะแก้จมูกยังไงจนมาเจอคลินิกนี้นี่แหละ
นัดหมายกันแล้วก็จะเข้าไปเอาซิลิโคนเก่าออก
โอนเงินเต็มจำนวนนะแสนสามหมื่น
ไม่ใช่ถูกนะคุณผู้ชม ครับ ทีนี้แก้จมูกก็คือการเอาซิลิโคนของเก่าออก
แล้วก็รอให้แผลมันแห้งรอบนี้นัดเอามาใส่เอามาใส่ซิลิโคนแท่งใหม่
อะสิบโมงก็นัดนะลงทะเบียนกรอกประวัติอะไรเรียบร้อย
พอถึงเวลานัด คือสิบเอ็ดโมงใช่ไหมมาถึงปุ๊บอะมาส่งตามปกติ
หมายถึงเอ่อฝั่งแฟนน่ะนะคะมาส่งแล้ว คุณนภาพรเนี่ย
กลับไปรอแฟนสาวที่บ้านเพราะว่าการที่แฟนสาวจะทำศัลยกรรมแก้จมูก
ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงทีนี้เวลามันก็ล่วงเลยมาไง
จาก สิบเอ็ด โมงมาจนถึงบ่ายสามเอ๊ยังไม่เห็นยังไม่เห็นคุณสิริญญาทักมาเลย
เลยขับรถมาที่คลินิกแล้วพอมาถึงตกใจมากนะ
พอกู้ภัยกำลังเอาเครื่องช่วยหายใจเข้าไปในคลินิก
ทีนี้ไปถามเลยว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ได้รับคำตอบว่าตอนที่คุณสิริญญาเนี่ย
กำลังดมยาเพื่อทำศัลยกรรมเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้นผิดปกติ
แล้วหัวใจหยุดเต้นทีนี้คลินิกก็เลยต้องมีการประสานกับกู้ภัย
เรียกให้มาช่วยเหลือค่ะ แล้วช่วงค่ำช่วงค่ำ
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรก็เชิญตัวคนที่อยู่ในคลินิกนะ
เจ้าของคลินิกคุณหมอที่อยู่ในเหตุการณ์และครอบครัว
ฝั่งผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วย
น้าน้าชายของฝั่งคนตายเนี่ยบอกเลยนะบอกว่าผมเสียใจมาก
ผมทำใจไม่ได้หลานคนนี้ผมรักเหมือนลูกเลย

แล้วก็เลยถามไงว่าคุณน้านี่คือคุณน้านะคะ

ว่าสาเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นกับหลานสาวของคุณน้าค่ะ
น้าบอกว่าคลินิกเขาชี้แจงมาว่าเกิดภาวะแทรกซ้อน
แล้วกรณีแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคุณผู้ชม

มันจะอธิบายอะไรได้ตามหลักการแพทย์ไหม

การรักษาและ
ในเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อน

เขาก็อธิบายครับอธิบายดีมากครับ
เขาก็บอกว่า
เคสอย่างนี้น้อยครั้งที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็มียารักษา

จะเกิดเป็นคนแต่ละขึ้นมาได้เป็นคนหนึ่ง

หนึ่งในแสนคลินิกอธิบายดีมาก
แต่ไอ้ประโยคนี้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยค่ะ
แต่มันเกิดขึ้นกับลูกหลานฉันแล้วไง
แล้วจะทำยังไงต่อให้คลินิกบอกว่าแบบ
มียา อ้าว มีวิธีการ แต่ว่ามันไม่ทันอย่างเงี้ยเหรอคะ?
น้าบอกด้วยนะว่าหลานสาวเป็นคนที่แข็งแรงมาก

เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมต้องการคำตอบต้องการผลชนสูตรที่ชัดเจนนะคะ

แม่ยังตอบอะไรมากไม่ได้ลูกคือเสียใจมากอยู่อะค่ะ
แต่ก็ยืนยันนะว่าจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
แล้วศพของน้องเนี่ยก็จะนำกลับบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ในอำเภอโพนทองเพื่อไปทำพิธีตามศาสนาต่อไป
ส่วนเรื่องคดีอันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการพิสูจน์รวมถึงระบุสาเหตุการเสียชีวิตก่อนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ

เรื่องศัลยกรรมจมูกถือว่าเป็นศัลยกรรมอันดับต้นคือติดท็อปทรีเลยค่ะ

แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่มันทำให้หลายๆคนรู้สึกกังวลเหมือนกันนะ